จะพาไปดูความเห็นจากโฆษกภักดิ์เพื่อชาติ
ออกมาระบุถึงค่าตัวงูเห่าล่าสุด
เห็นบอกว่าทะลุแปดหลักไปแล้ว
ใช่เพิ่มจากแปดหลักเป็นเก้าหลัก

ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งทางด้านของ
รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมาระบุนะคะว่าการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องรอก่อน

แล้วก็ระบุด้วยว่าขณะนี้มีหลายพักที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ต่อกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐสามารถรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลได้นั้น
เรื่องนี้นายธนกรหวังบุญคงชนะ
รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า
ไม่ทราบข่าวดังกล่าวมีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ว่าต้องรอให้กรกตประกาศผลรับรองหลังวันที่เก้าพฤษภาคมก่อน

ส่วนการเจรจาพูดคุยนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
ที่หัวหน้าพักแล้วก็เลขาธิการพักจะมีการพูดคุยกันบ้างกับพักเล็ก
มีการแลกเปลี่ยนความเห็นทางการเมืองกัน
ส่วนใหญ่ก็อยากให้พลเอกประยุจันทร์โอชาทำงานต่อ
เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเหมาะสมที่สุดค่ะ
ส่วนกระแสข่าวว่านายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่
อยู่ระหว่างเจรจากับพรรคพลังประชารัฐเรื่องนี้นายมิ่งขวัญก็มีการออกแถลงการมาแล้ว
ออกมาเมื่อวานเลยนะคะก็หลายคนโทรถามหาตัวกันให้ควักว่าตกลงอย่างไร
มีคนทวิตด่ากันเยอะมากติดแฮชแท็กลุงมิ่งโป๊แตกอะไรเต็มไปหมด
ล่าสุดแถลงการชัดเจนเลยนะคะว่าไม่เคยเจรจากับพรรคพลังประชารัฐค่ะ
เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะว่าคนที่กระสับกระส่ายมากกว่านายมิ่งขวัญ
กลับเป็นคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แล้วก็นายภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ
ที่การพักภูมิใจไทยที่รีบออกมาพูดแทนทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือนายภูมิธรรมมีการทวิตข้อความนะคะบอกว่า
เราควรจะปล่อยให้พวกนักการเมืองที่ไร้จัญญาบัน
สร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่เอาแต่ประโยชน์ตน
พยายามโยนหินถามเพื่อหวานล้อมให้ยอมรับการแย่งชิงอำนาจ
เพื่อยึดครองอำนาจและสืบต่ออำนาจหรือครับ
ใครตระบัดสัตว์ครั้งหน้าอย่าเลือก
นะคะแสดงความเห็นกันร้อนแรงทีเดียวนะคะ
มาดูอีกหนึ่งความเห็นกันบ้างจากโฆษกพรรคเพื่อชาตินางสาวเกรดปรียาแก้วแสนเมือง
ออกมาเปิดเผยนะคะก็บอกว่าได้ทราบมาล่าสุด
ค่าตัวงูเห่าเพิ่มขึ้นจากเก้าหลักแล้ว
จากเดิมอยู่ที่แปดหลัก
ทั้งนี้ดูแล้วน่าจะเป็นการดึงมาเป็นฟาร์ม
เพราะผลการเลือกตั้งที่คะแนนเสียงไม่พอให้อยู่ยาวต่อไปได้
ทำให้กระบวนการประมูลงูเห่าเกิดขึ้น
เพื่อรักษาอำนาจเผด็จการให้อยู่ในอำนาจต่อไป

ผู้ลงทุนต้องคาดการณ์ว่าจะต้องได้ผลตอบแทนที่มากกว่าหลายเท่า
แต่ผลร้ายจะตกอยู่กับประชาชนนะคะ
ปิดข่าวสุดท้ายซะเครียดเลยนะคะ
เอาเป็นว่าเรื่องการเมืองปล่อยให้มันเป็นไปตามยฐากรรมไปก่อนละกัน